เที่ยงวันนี้นะคะข่าวแรกของเราต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณนัทมีเรียค่ะ
ที่สูญเสียคุณแม่จินดาไปอย่างไม่มีวันกลับค่ะ
ข่าวร้ายที่เพิ่งเกิดขึ้นนี้นะคะคุณแม่จินดาจากไปอย่างสงบ
ด้วยอาการติดเชื้อในท่อปัสสาวะค่ะเมื่อช่วงวันที่เจ็ดมกราคมในเวลา สี่ทุ่มสี่สิบหกนาทีค่ะ
ซึ่งก็พักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลศิริราชดูแลกันมากว่า สิบเอ็ด ปีแล้วค่ะ
นัทมีเรียและครอบครัวก็เสียใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
เพราะว่าที่ผ่านมาเธอบอกว่าพยายามดูแลคุณแม่อย่างดีมาโดยตลอดค่ะ
ซึ่งคุณแม่เองก็รู้สึกตัวแต่ว่าไม่สามารถขยับขยื่นได้นะคะ
และนักแสดงสาวก็ได้มีการโพสต์อาลัยบอกว่าแม่จ๋าหลับให้สบายนะคะแม่
พร้อมกับบรรยายความรู้สึกอาลัยรักทั้งหมดค่ะ
โดยจะมีพิธีรดน้ำศพในวันนี้นะคะเวลาสี่โมงเย็นที่วัดพระศรีมหาธาตุ
วรมหาวิหารบางเขนนี้เองค่ะ
บันเทิงไทยรัฐของเราต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณนัทมีเรียมาณที่นี้ด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะตอนนี้ในโลกโซเชียลก็มีการแชร์ภาพที่คุณนัทเนี่ยก้มลงกราบเท้าคุณแม่
พร้อมกับนำพวงมาลัยไปให้อันนั้นคือภาพที่คุณแม่ยังมีชีวิตอยู่
ซึ่งเป็นวันแม่ปีที่ผ่านมานะคะ
ซึ่งคนในวงการบันเทิงเองก็เข้ามาแสดงความเสียใจกันมากมาย
เทิงไทยรัฐก็ต้องขอแสดงความเสียใจอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ